พี่เวียกับเบลล่านี่เขาบอกว่าพากันไปกินส้มตำ
แบบว่าเปิดตัวว่าที่ลูกสะพ้ายหรือเปล่า

วันก่อนเราเจอน้องเบลล่าเราสัมภาษณ์น้องเบลล่าไปแล้ว
เขาก็เล่าว่าคุณพ่อเป็นสายชิลสบาย
เวียเป็นยังไงคุณพ่อเป็นอย่างนั้นเลยนะคะนี่แหละค่ะหลายคนเห็นภาพนี้แหละก็กรี๊ดกันหน้าจอเลยบอกว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่า
ลูกสะใภ้ไปไหว้พ่อหรือเปล่านะคะพระเอกซุปตาเวียสุกลวัฒน์กับเบลล่ารานีค่ะร่วมวงกินส้มตำกับคุณพ่อฝ่ายชายที่บ้านเลยนะไปกันถึงขอนแก่นค่ะต่างฝ่ายก็โพสต์ภาพดังกล่าวลงในอินสตาแกรมนะคะ
แฟนคลับก็พากันแซวสุดฤทธิ์ว่านี่แหละ
ทริปฝากตัวว่าที่ลูกสะพ้ายมาฝากเนื้อฝากตัวกับพ่อตา
เออสวีทกันขนาดนี้ลุ้นแต่งเร็วนี้เลยหรือเปล่านะคะ
ฟังจากปากพี่เวียคนเดียวเท่านั้นจ้ะ
คือด้วยความที่คุณพ่อกับน้องยังไม่เคยเจอกัน
ได้เจอกันก็ก็คุยพ่อก็จะแบบเหมือนเหมือนผมนะฮะก็จะแบบ
พูดน้อยแต่ก็แต่ก็เขาก็ดูตื่นเต้นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบไป
เพื่อนด้วยแล้วก็พาเขาไปเที่ยวขอนแก่นด้วยก็พ่อก็รู้ตั้งแต่แรกที่ที่เริ่มคุยกัน

เขาก็แบบเออคนนี้คุยนานอะไรอย่างเงี้ย ปลื้มครับชอบมากเขาเป็นแฟนคลับ ดูละครดูอะไรอย่างนี้ด้วย
เหมือนเขาก็แลกเบอร์กันโทรคุยกันอะไรอย่างนี้ครับเหมือนเขาจะชวนกันทำบุญด้วย
ก็ถามครับเพื่อนก็ถามว่าพาน้องมาหาพ่อนี่แบบเร็วนี้หรือเปล่าเนี่ย
บอกก็ยังหรอกก็แบบปีหน้าก็เต็มก็งานเยอะพอสมควร
เดี๋ยวค่อยว่ากันก็พยายามให้เร็วที่สุดครับผม อืมก็ค่อยๆว่ากันตอนนี้งานคิวเต็มกันอยู่นะคะ ก็ถือว่าเก็บหอมรอมริบ